เหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กชายคนหนึ่งอายุสองขวบกว่า
คุณพ่อคุณแม่บอกว่ามันจะมีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
อยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีเนี่ยไปช่วยดูให้เหลือเกิน

ระเบาะไผ่ที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี

ครับสิบห้ามกราคมคือเมื่อวานนี้

ตรงนี้เป็นสระน้ำในพื้นที่หมู่๗
เจ้าหน้าที่นำขึ้นมาได้ก็พยายามช่วยเต็มที่แล้ว
คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องชาวบ้านก็ร้องไห้กันอยู่แถวนั้น
แต่ช่วยไม่ทันนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
คือทางโรงพยาบาลที่ทางกู้ภัยรีบพาตัวน้องไปส่งเนี่ยบอกว่า
น้องเสียชีวิตก่อนจะมาถึงโรงพยาบาลแล้ว
เพราะว่าจมอยู่ในน้ำเนี่ยนานร่วมสองชั่วโมงได้

น้องชื่อเด็กชายพะคินนามสกุลมิ่งขวัญนะครับ
อายุสองขวบเศษนะฮะ
คือทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ย บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็อยู่กับทางคุณตา

นะฮะคือแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าคุณปู่คุณปู่นะฮะไม่ใช่คุณตานะคุณปู่เนี่ยบอกว่า
หลานชายเนี่ยมาอยู่กับปู่ได้หลายวันแล้ว
พ่อนำมาฝากเอาไว้แม่เนี่ยทำงานโรงงานวันเกิดเหตุ
พ่อของหลานชายนะครับไปโรงพยาบาลไปตัดไหมเป็นแผลที่แขน
ปู่ก็เลี้ยงดูหลานตามปกติปู่บอกว่าไม่ได้คลาดสายตาเลยนะ
ทุกผู้ชมดูเจ้าสุนัขตัวนี้ไว้นะครับ ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยปู่บอกเผลอแป๊บเดียวหันมาอีกทีนึงนะ
อยู่ดี เจ้าใบอะนะเป็นสุนัขตัวเมียที่เลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ยสีดำเนี่ย
มันวิ่งหายไปจากบ้านหายไปพร้อมกับหลานชายด้วย
ปู่ก็รีบตามหาหายังไงก็หาไม่เจอ
พักเดียวเจ้าใบเนี่ยมันวิ่งกลับมาในสภาพแบบตัวเปียกปอนกระหืดกระหอบ

เหมือนมาบอกให้รู้นะว่าหลานชายเนี่ยจมน้ำ
แล้วมันก็พาวิ่งมาที่สระตรงนี้แถวแถวบ้าน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่กันมาช่วยกันงมนะ
สุดท้ายเนี่ยกว่าจะนำตัวน้องพาคินขึ้นมาได้เนี่ยไม่ทันแล้วฮะน้องเสียชีวิต
ทีนี้วันนี้เนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คือเราไปคุยกับคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องพาคินนะครับ
น้องพาคินอายุสองขวบนะฮะ
นี่เป็นที่ตั้ง บำเพ็ญกุศลศพนะครับ คือพ่อกับแม่เนี่ย นำอาหารคาวหวานผลไม้ที่ลูกชายชอบเนี่ย เอามาให้ลูกที่หน้าโลงศพนะครับ
บอกทำเหมือนตอนที่ลูกยังมีชีวิตเลยเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะทั้งคู่ก็ยังร้องไห้นะครับ
พ่อกับแม่น้องพคินบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ลูกชายไปกับ หมาตัวเมียที่บ้านนะ เดินไปด้วยกันสักพักนึงมารู้ข่าวคือลูกเนี่ยตกน้ำเสียชีวิต
หมาเนี่ยตัวเปียกปอนที่วิ่งกลับมาที่บ้านเนี่ยแล้วมาเหมือนกับมาเห่ามาเรียกปู่ให้ไปที่สระน้ำเนี่ย เหมือนกับว่ามันอาจจะกระโดดลงไปในน้ำไปช่วยแล้วหรือเปล่าแล้วช่วยไม่ได้มันก็เลยวิ่งขึ้นมา มาถึงเนี่ยพคินนี่ก็จมไปอยู่ใต้ก้นสระแล้ว
กู้ภัยพาขึ้นมาได้ก็ช่วยไม่ทันแล้ว พ่อของน้องพคินแม่ของน้องพคินเชื่อว่าที่สระแห่งนี้มันจะมีเรื่องลี้ลับมีเรื่องอาถรรพ์อยู่หรือเปล่า เป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะเกิดเหตุกับน้องพคิน เคยมีเด็กผู้ชายตัวดำๆนะหลายคนเนี่ยบอกเขาเห็นกัน ชอบมากวักมือชวนน้องพคิ ค่ะ
ครั้งแล้ว แต่น้องเนี่ยไม่ไปมากวักมือเรียกอยู่หลายครั้ง ก็เลยไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ย อาถรรพ์ตรงนี้เนี่ย จะทำให้หมาที่อยู่ที่บ้านเนี่ย พาลูกชายเนี่ยไปเล่นถึงสระน้ำหรือเปล่าแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต ถ้าเป็นไปได้อยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสี ช่วยมาแก้ไขจัดการให้หน่อยไม่ให้เกิดมีตัวตายตัวแทนอะไรเกิดขึ้น ให้วิญญาณสิ่งลี้ลับต่างๆเนี่ย
แต่แม่ก็ว่าน้องคงพูดเล่นเพราะว่าน้องยังเด็ก

เหตุก็ได้ใช่ค่ะแต่แต่แม่เพิ่งเพิ่งมานึกถึงที่หลังว่าน้องอาจจะเห็น
นี่ที่คุณแม่ของน้องพาคินเล่าให้ฟังนะฮะ

ว่ามีเหมือนกับมีใครมาเรียกอยู่หน้าบ้านแต่ว่าลูกชายไม่ได้ออกไป

แต่บอกผีผีเนี่ยก็เลยเชื่อว่าเป็นวิญญาณเนี่ยที่จะมาเรียกลูกชายออกไปนอกบ้าน
จริงผีนี่ก็ตกเป็นจำเลยในข่าวที่เราอ่านหลายข่าวแล้วเหมือนกันนะ

แต่ทีนี้คุณพ่อคุณแม่เขากังวลว่ามันจะมีเรื่องผีสิงอยู่หรือว่าตัวตัวตายตัวแทนที่สระน้ำตรงนี้อีกหรือเปล่า

อยากให้หมอปลามาช่วยเหลือเกินนะครับ
ปู่ของน้องพะคินบอกว่า ก่อนหน้านี้ แถวบ้านเนี่ยเคยมีสารเก่าอยู่ข้างบ้าน
ต่อมาก็ได้ขายที่ดินแปลงนั้นไปแล้วตรงที่มีสารเก่า ก็ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่ของน้องพคินเนี่ยได้ไป
ถอนสารเก่าออกหรือเปล่า ก็เลยอยากให้ ทางหมอปลาเนี่ยมาดูให้หน่อยแต่ว่าในแง่วิทยาศาสตร์เนี่ยนะปู่เขาบอกว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองทุกคนนั่นแหละ
ในการดูแลลูกหลานอย่างหลานชายอายุแค่สองขวบกว่า

เดินตามหมาไปแล้วก็ไปตกสระน้ำจมน้ำเสียชีวิตมันคลาดสายตาไม่ได้จริง
ปู่บอกเสียใจมาก คือตอนเนี้ย แอบร้องไห้คนเดียวอยู่แทบทุกวันแทบทั้งวันเพราะว่าเหมือนกับตัวเองเนี่ย
ดูแลหลานไม่ดีหรือยังไรคลาดสายตานิดเดียวหลานเดินออกจากบ้านไปตกน้ำจมน้ำตายเลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้เพื่อเพื่อจะคลายความสงสัยหรือว่าความสบายใจให้กับทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องพาคินด้วยเนี่ยนะครับ
ที่เขาอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีไปดูให้หน่อยเนี่ยเราก็ถามหมอปลานะหมอปลาบอกว่า
เรื่องนี้ความจริงแล้วไม่มีหรอก สิ่งลี้ลับอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนอะไรทั้งหลายเนี่ย
มันเป็นเรื่องความประมาทของผู้ปกครองเองนะที่ปล่อยเด็กไปเนี่ยแล้วเด็กก็เดินหายไปจากบ้านแล้วก็ไปจมน้ำเสียชีวิต
ความจริงเคสนี้นะครับก็อยากจะฝากถึงพ่อกับแม่น้องนะครับไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องตัวตายตัวแทน
แต่อันนี้มันเกิดจากการที่เราอาจจะประมาทแค่นิดเดียวแค่เสี้ยวินาทีเดียวก็เลยทำให้ตัวของน้องเนี่ยตามหมาตัวนั้นไปนะ
ส่วนที่มีการกล่าวอ้างว่ามีการถอนสารและมีการบอกเล่าเก้าสิบอันนี้ผมกล้ายืนยันกับครอบครัวนี้เลยว่าไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องถอนถงถอนสารอะไรทั้งสิ้น สารปู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเอาชีวิตเด็กไปได้หรอกนะครับ
นะ อยากจะบอกครอบครัวว่าไม่มีเรื่องตัวทายตัวแทน
หมอปลาก็ฝากบอกไปถึงนะฮะว่าไม่มีเรื่องตัวตายตัวแทนอาถรรพ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ล้วนเลย ครับ ใช่ค่ะ